บอสค่ะผู้ชายอายุยี่สิบสองปี
หายตัวเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ

หลังจากนั้นหายตัวไป สิบเอ็ด กรกฎาคม

แต่เจอเป็นศพค่ะ
หลากหลายหน่วยงานก็ต้องมีการปูพรมนะคะบูรณาการทำงานร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
ตำรวจสพภูพิงราชนิเวศแล้วก็กู้ภัยนะคะ
สุดท้ายแล้วไปพบศพบอสหรือชื่อจริงก็คือ
นายโกวิทมังคลาดอายุยี่สิบสองปีนะคะ
ไปพบศพเนี่ยก็คือนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณลานหิน
หลังจากที่พลัดหลงไปในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
ก็นานสามวันแล้วนะตั้งแต่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นเนี่ย
พบว่าบอสเนี่ยสวมเสื้อยืดตัวเดียว
นี่คือประเด็นที่ตำรวจต้องไปตามต่อ
เพราะวรพฤษเพื่อนชายที่ไปด้วยกันวันนั้นเนี่ย
บอกว่าเขาแก้บนและแก้ร่าง
คือเปลือยกาย เรายังรายงานวันแรกอยู่เลย เปลือยกาย
ใช่ค่ะแต่สุดท้ายตอนพบเป็นศพ
ทำไมใครสวมเสื้อยืดตัวนี้
ให้กับบอ สนะคะ ไม่ตรง กันค่ะไม่ตรงกันนะฮะ ครับ
แล้วตามร่างกายไม่พบบาดแผลร่องรอยการถูกทำร้าย
แพทย์สันนิษฐานเบื้องต้นว่าบอสเนี่ย
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมง
กู้ภัยก็ต้องมีการนำร่างของบอสขึ้นมา
พอมาถึงปุ๊บคนเป็นแม่เดินทางเข้าไปดูศพของลูกชาย
แต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่อยากพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สุดท้ายแล้วตำรวจก็ให้กู้ภัยนำร่างของบอส
ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ

ขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะย้อนไทม์ไลน์กลับไปหน่อย
ดูที่มาที่ไปของเหตุสลดครั้งนี้ค่ะ
กลับไปตั้งแต่วันอาทิตย์ สิบเอ็ด กรกฎาคม

บอสกับเพื่อนชายที่ชื่อว่าวรพฤษ

บอสเพิ่งจะไปรู้จักกับนายวรพฤษเองนะคะ
รู้จักกันได้ไม่นานแล้วก็พากันมาที่นี่แล้วค่ะ
ได้ขับรถยนต์มาเที่ยวกันที่น้ำตกวังบัวบาน
แล้วก็จอดรถไว้ที่สะพานขาว
ห่างจากน้ำตกไปสักประมาณสองร้อยเมตร
จากนั้นบอสแล้วก็วรพฤษค่ะ
ก็เดินไปจุดที่ไม่มีคน
แล้วบอสเองก็ได้ถอดเสื้อผ้าออก
แล้วสุดท้ายก็ไปสังเกตเห็นว่ามีคนสักประมาณ สองถึงสาม คน

ก็คือบอสเนี่ยเขาแก้ผ้า
มีคนอื่นที่ไม่ได้มากับเขาแอบถ่ายเขา
เขาก็เลยตัดสินใจเดินจะไปเคลียร์ค่ะ
เดินจะไปเคลียร์กับคนที่ถ่ายคลิปเขา
โดยให้นายวรพฤษยืนรออยู่ที่เดิม
จากนั้นบอสก็หายตัวไป
แล้วสุดท้ายมาพบว่าเป็นศพ
ทุ่มเจ็ดนาทีค่ะวรพฤษตัดสินใจ
มาแจ้งความไว้ที่สพภูพิงราชนิเวศนะคะ
ตำรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานกว่าสี่สิบนาย
ระดมกำลังกันค้นหาข้ามวันข้ามคืน
จนกระทั่งสิบสามกรกฎาคมนะคะ
ปูพรมออกหาอีกครั้งหนึ่งเป็นวันที่สาม
แล้วมาพบศพของบอสอยู่
เบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
แต่เจ้าหน้าที่ตั้งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นไว้

เรื่องของการเสียชีวิตจากการโดนกลุ่มคนที่แอบถ่ายทำร้ายร่างกาย

พลัดหลงป่านานหลายวัน
จนกระทั่งหมดสติแล้วก็เสียชีวิตไปเอง
สามมีอาการหลอนจากการเสพยาเสพติด
วิ่งตะเลิศเข้าไปในป่าแล้วช็อกเสียชีวิตหรือไม่
โดยเฉพาะข้อสันนิษฐานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ก่อนเกิดเหตุก่อนที่บอสจะหายตัวไป
ทั้งคู่เสพไอซ์ก่อนค่ะ

บอสเปลือยกายล่อนจ้อนทั้งบนทั้งล่าง

เจอว่าบอสใส่เสื้อยืดด้วยนะคะ
ตอนนี้แหละเป็นข้อถกเถียงกันตำรวจต้องไปขยาย
ขยายต่อนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงวรพฤษยืนยันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ฝนตกไหมไม่ตกนะตอนนั้น ไม่ตกครับ ตอนตอนนั้นน้ำป่า
ไหมครับยังไม่มา ยังครับ แต่เขาเขาไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ไหม ไม่ได้ใส่เพราะว่าเสื้อผ้าทุกอย่าง ไม่ได้ใส่ กางเกงในใส่อยู่มั้ง ไม่ใส่เหรอ?
กางเกงในก็ไม่ได้ใส่นะคะวรพฤษยืนยันแบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณีเป็นผู้กำกับสพ ช้างเผือก
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าจากการตรวจสภาพศพของบอส
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าการถูกทำร้ายร่างกาย
เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียด
ว่าสุดท้ายแล้วเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการที่ว่าบอสเนี่ย
อาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือเปล่า

สุดท้ายแล้วก็ควบคุมตัวนายวรพฤษ
ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย

ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของ

แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ